เพราะว่ามันมีดราม่าลอยมาตามมาติด
ค่ะเพราะว่าทันทีที่เอมมี่นะคะแม็กซิมโพสต์ภาพนี้ค่ะ
ฮาเวิร์ดหวังเนี่ยเป็นแฟนแฟนเก่านาง
บมาสิบเอ็ดปีนะคะแล้วเขาแต่งงานใหม่

แต่ปรากฏว่าทางฝ่ายชายมาเม้นตอบ

เอมมี่เลยปรี๊ดแตกออกมาแฉกลับนะคะ
บอกว่าที่จริงเลิกกันก่อน

ฮาเวิร์ดมีคนอื่นมีมือที่สามโทษนะคะไปเจอถุงยางบนรถเลย
บนรถที่เอมมี่ซื้อให้ฝ่ายชายนั่ง
กลับมาเล่นละครตอนนั้นนางก็โดนหนักเหมือนกัน

ทั้งเรื่องฮาเวิร์ดหวังนะคะแล้วก็เรื่องคุณที

คือเขาบอกว่าเขาเลิกกับเอมมี่ไปสามปีแล้ว

คุณใช้คำพูดผิดเอมมี่บอกเลยนะคะ

ก็ในเมื่องานวันเกิดฮาเวิร์ดปี หกสิบ

เห็นบอกว่าไปเจอถุงยางอนามัยบนรถด้วย

ด้วยความบังเอิญลืมของ

แต่ใช้แล้วควรโยนทิ้งไปข้างนอกหรือที่ไหนก็ได้
จะปลาไปโดนใครก็ได้

แต่สรุปก็คือไม่ได้เป็นอย่างที่เขาบอก

อีกเรื่องหนึ่งเรื่องคุณทีล่าสุดเป็นไงบ้างคะ

ว้าว congrats ค่ะก็ดีใจกับเขาด้วย

เขา เขาก็บอกไหวนะ ไหวไหมพี่ อ่าไหว
ไม่ไหวบอกนะเดี๋ยวจะได้เอาซื้อของไปให้กิน

แต่อยู่ที่ว่าพี่ทีกล้าที่จะร่วมงานกับเอมมี่หรือเปล่า กล้าเจอหน้าเอมมี่หรือเปล่า

เรียกว่าแซ่บมากนะคะ
เอาเป็นว่าใจเย็นในการฟังข่าวนี้ละกัน